มาดูเรื่องของโจรอุ้มหมาสองสามีภรรยาที่ก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์มา สิบห้า ปีนะคะ
แรกก็อุ้มลูกไปหลังพอลูกโตก็เปลี่ยนไปเป็นอุ้มหมาแทน
แล้วก็จับกลุ่มได้เพราะว่าจากคดีล่าสุดก็คือช่วงต้นเดือนสิงหาคม
ไปขโมยทรัพย์สินในร้านค้าย่านปฐุมธานี
ผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหทรัพย์สินถูกขโมยไปสี่แสนกว่าบาท
คือคราวนี้เยอะนะฮะมีทองคำอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้ล่าสุดก็ต้องคุมตัวทั้งสองคนส่งฝากค้างนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกพีรพลโชติกาเสถียร
ผู้กำกับการสพเมืองปทุมธานีนะคะได้นำตัวสองสามีภรรยาโจรอุ้มหมาค่ะ
นายอภิชาติบุญเรืองอายุ สี่สิบสอง ปี และนางทิยาตาบุญเรืองอายุ สามสิบแปด ปี
ผู้ต้องหาสองคนนี้นะคะก็นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดปฐุมธานี
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
หลังจากสองคนนี้ค่ะเขาหลบหนีอยู่สิบห้าปีคุณผู้ชมเขาก็ศัลยกรรมโดยตัวผู้หญิงเปลี่ยนหน้าไปบ่อยๆนะคะ
ย้ายสถานที่บ่อยนะคะที่ซ่อนตัวล่าสุดสุดท้ายที่ควบคุมตัวจับได้เนี่ย
ก็คือเป็นทาวน์ฮาวส์ในซอยเพิ่มสินพหลโยธิน ห้าสิบสอง กรุงเทพมหานคร
ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนแยกกันมาค่ะมาพิมพ์ลายนิ้วมือ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าต้องพิมพ์หลายแผ่นมากคุณภาคภูมิเพราะว่าคดีมันหลายคดีอะค่ะ
ต่างกรรมต่างวาระกันนะคะ ใช่ค่ะ สิบห้าปีอะ
คือใครเป็นร้อยเวรเป็นพนักงานสอบสวนคดีนี้นี่ต้องขอบอกเลยว่าเหนื่อยแน่ฮะ
จริงพิมพ์ลายนิ้วมือกันหลายแผ่นมากนะคะเพราะว่าต้องส่งไปที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ส่งให้กับสถานีตำรวจในพื้นที่ต่างที่มาขออายัดตัวเอาไว้ค่ะ
หลายจังหวัดเลยค่ะมีตำรวจจากพระนครศรีอยุธยานนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครตำรวจนครบาล
นี่เพราะว่าผู้ต้องหาเขาก่อเหตุหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะคะ มีญาติญาติของผู้ต้องหาค่ะมีพ่อแม่ มีลูกด้วยนะคะทั้งสาม คนครับ
เขาไปเยี่ยมนะคะไปเยี่ยมก็กอดแล้วก็ร้องไห้อะค่ะ
ที่น่าเป็นห่วงก็ลูกสามคนนี่แหละนะ ใช่แล้วก็ตามรายงานข่าวที่บอกว่าตอนก่อเหตุช่วงแรกก็อุ้มลูกคนเล็กนี่แหละ
ไปก่อเหตุนะคะตอนนั้นลูกยังเล็กมากเนี่ยค่ะก็ทั้งสามคนลูกทั้งสามคนก็ไปกอดแล้วก็ร้องไห้
พ่อของผู้ต้องหาตะโกนชี้หน้าแล้วก็ตำหนิผู้สื่อข่าวด้วยนะ
คือสำนักข่าวบางสำนักตามไปถึงบ้านแล้วก็เหมือนกับไปถ่ายภาพที่บ้าน
แล้วก็นำเสนอเรื่องราวของลูกทั้งสามคนด้วยอืมเป็นลูกของผู้ต้องหาเนี่ย
เขาบอกว่าครอบครัวเขาได้รับผลกระทบแล้วก็ตำหนิเพิ่มเติมก็คือเรื่องที่ว่า
พอเป็นข่าวปุ๊บ ทั้งครอบครัวต้องถูกไล่ออกจากบ้านนะคะเขาเช่าบ้านเอาไว้
เจ้าของบ้านเช่าบอกไม่ให้อยู่แล้วต้องออก อ๋อเลยมาว่านักข่าว
แต่แต่ว่านักข่าวไม่ได้นะคะก็เป็นพฤติกรรมที่เขาก่อเหตุเองจริงอะเนาะ
เพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่าต้องย้ายออกที่เขาบอกไม่ให้เช่าต่อแล้ว

ว่าทำอะไรไม่คิดถึงอนาคตว่าลูกเต้าจะอยู่กันยังไงถ้าถูกจับได้
นี่วันสองวันต้องออกแล้วอะนิติบุคคลของหมู่บ้านแจ้งแล้วอะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่นะฮะเดี๋ยวมีให้ติดตามฮะ
สภาพความเป็นอยู่ของลูกเขาที่ต้องมารับชะตากรรมอยู่เนี่ยจะเป็นยังไง
แล้วอย่างที่ตำรวจบอกค่ะว่าใครรู้สึกว่าเนี่ยตัวเองเป็นผู้เสียหายนะ ครับ
ถูกโจรสองคนนี้โจรอุ้มหมาสองสามีภรรยาเนี่ยไปก่อเหตุลักษัพไปดูของกลางได้ตลอด
เนี่ยค่ะตั้งแต่เช้าจดเย็นเนี่ยค่ะไปกันเยอะเลยผู้เสียหายไปกันที่สอนอที่สภ.เมืองปทุมธานีกันแบบไม่ขาดสายนะคะ
ถึงขั้นแบบนี้ค่ะเขามีการตั้งศูนย์อำนวยการโจรอุ้มหมา
เนี่ยศูนย์อำนวยการโจรอุ้มหมาอยู่ชั้นสองสภ.เมืองปทุมธานี
สำหรับผู้เสียหายที่ขอไปดูทรัพย์สินแล้วก็ขอทรัพย์สินคืนถ้าหากว่าถูก
อุ้มหมาก่อเหตุลักษัพไปนะคะ ผู้เสียหายเนี่ยเขาเล่า
พฤติการของคนร้ายแบบนี้นะคะลองฟังหนึ่งในผู้เสียหาย
ดูค่ะ เปิดร้านขายเสื้อผ้าเด็กค่ะ อ่า ที่ไหนครับ
กรุงเทพกีทาซอยเจ็ด ครับ ค่ะก็
จะมีผู้หญิงเข้ามาก่อนทีแรกก็จะมาเดินดูเสื้อผ้าของเด็ก ที่ร้านจะขายเป็นส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิง เขาก็
จะเข้ามาคุย คุยนู่นนี่นั่นแล้วก็จะถามสุดท้ายก็จะถามว่า
แล้วเราก็ตอบเข้าไปสักพักหนึ่งอะประมาณ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะก็จะมีผู้ชายเดินถือร่ม
เข้ามา เข้ามาใน
อยากให้เราเนี่ยช่วยเลือกเสื้อผ้าให้หน่อยเพราะว่า
ก็คือประมาณว่าแยกทางกัน
เขาก็เขาก็เงียบไม่ตอบแล้วเขาก็บอกพี่ช่วยพูดเรื่องผม
คนแล้วเราก็เลยเดินออกมา ช่วยเขาเลือก
เขาก็จะเดินเข้าไปข้างในใกล้ๆกับเคาน์เตอร์เพราะตรงนั้นเนี่ยจะมีเสื้อผ้าแขวนด้วย อ่าเสร็จแล้วสัก ครับ
พักนึงเนี่ยค่ะ เขาก็เดินออกมาเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมมา

สักพักหนึ่งเราก็ ประมาณสิบนา
เราก็รู้สึกว่าเขาไม่กลับมาแล้วเราก็เลยเดินไปดูกระเป๋า
สรุปก็คือกระเป๋าหายไปแล้ว อืมครับผม
นั้นก็จะมีกระเป๋าสตางค์ทุกอย่างทั้งหมดมีเงินอยู่ประมาณหมื่นสามแล้วก็กุญแจรถฟอร์จูเนอร์
แจ้งความ พอเสร็จแล้วก็มาดูทีวี ตอน ครับผม
สองคนเนี้ยแน่นอนแล้วก็เห็นกระเป๋าตัวเองในทีวี ค่ะก็เลยโทรมาแล้วก็ที่สอนอบอกว่ามาดูอาการได้เลย ดีใจมากแต่ว่าได้กระเป๋าแค่ใบเดียวอีกใบหนึ่งไม่ได้ อ๋อครับผม ดีใจไหมครับตรงนี้อ่า

ผู้เสียหายก็ทยอยไปต่อเนื่องมีผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะ
ชื่อว่าคุณอำนวยประสบสมนะคะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วอะค่ะ
เปิดร้านขายของชำแล้วก็พูดในลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
ว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอุ้มหมาเข้าไปในร้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมษายนปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
แจ้งความเอาไว้ที่สพลาดหลุมแก้ว

ไม่เจอทรัพย์สินของคุณลุงที่ถูกขโมยไปค่ะ

สั่งก็เอาข้าวสาร แบ่งเป็น สิบกิโลสาม สามถุง
เพราะจะไปให้ลูกน้องเพราะว่าข้าวสารกระสอบหนึ่งสิบห้ากิโล

ใหญ่ตัวเล็กครับ หมาตัวเล็กครับแล้ว
ก็ให้คิด คิดของคิดราคา

ทีนี้มันต้องไปย้อน ให้หมากิน
เรารอพักใหญ่นะ เงียบไปเลย เนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายก็เล่าถึงพฤติการของคนร้าย

บางร้านบางที่ที่คนร้ายไปขโมยของ

แต่ลักษณะก็คือสั่งของให้ดูวุ่นอะ

อย่างคุณลุงโดนเอาข้าวสารแต่แยกเป็นสามถุง
โอ้โหคุณลุงก็วุ่นสิแยกเข้าสารให้
แล้วก็อาศัยจังหวะยุ่งก็ขโมยของเข้าไป

สองสามีพระยาคู่นี้อาการเครียดนะคะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่คือเฝ้าดูแลแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ

แล้วก็ต้องขยายผลเป็นเรื่องของการฟอกเงินด้วย
ว่าใครมีส่วนรู้เห็นเรื่องของทรัพย์สินที่ขโมยไปบ้าง
เส้นทางการเงินไปที่ไหนยังไงเนี่ยจะตรวจสอบหมด
ทรัพย์สินเงินสดกับของที่ได้มามันเยอะเหลือเกิน

อยู่ในชื่อของใครญาติพี่น้องบ้างหรือเปล่า
ที่สำคัญเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะ

ไปดูบ้านล่าสุดที่เขาเช่าอยู่นะ
ที่อยู่กับลูกอะค่ะนี่ฮะ

ก็ไปดูว่าตกลงแล้วทุกวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง

พ่อกับแม่เราเป็นผู้ต้องหารักทรัพย์เข้ามาตลอดเลยที่เลี้ยงเรามาเนี่ย
อย่าว่าแต่ข้าวของเครื่องใช้เลยนะคุณเขียนมาสอน
ไอ้หมาที่เอาไปใช้ก่อเหตุโจรอุ้มหมา

มีชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยไอ้หมาเนี่ย
ที่เห็นเขาใช้เนี่ยเขาก็ขโมยฉันมา
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ก็บอกนะ

หมาที่สองสามีพระยาเอาไป

เนี่ยน้องหมาก็จะกลายเป็นทรัพย์สินที่ใช้

ต้องยึดเอาไว้ จนกว่าคดีจะสิ้นสุดอืม

เพราะว่าสองสามีพระยาเขาปล่อยน้องหมาวิ่งเพ่นพ่านไง
เบนความสนใจตัวเองก็ขโมยของลักทรัพย์เนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนต้องเก็บรักษาสุนัขไว้โดยจะดูแลเอง
หรือให้ผู้ที่ไว้วางใจได้ดูแลแทนก็ได้

เป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด
คือก็เข้าใจแหละว่ามันคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
เอาไปเลยปล่อยไปเลยมันยังไม่ได้
แต่ว่าเบื้องต้นอย่างที่รายงานข่าวไปนะคะพนักงานสอบสวนคืนให้ย่า
ไปให้ญาติไปดูแลก่อนในเบื้องต้นนะคะ อันนั้นตามหลักข้อกฎหมาย แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย น้องหมาไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็ไปขโมยหมามาเพื่อใช้ก่อเหตุ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเรื่องหมา สงสารอะ
แต่เอาเป็นว่าคือมันน่ารักอะนะใครอยากรับไปเลี้ยงต่อลองติดต่อถามตำรวจดูกันแล้วกัน
ทีนี้ย้อนมาที่บ้านล่าสุดที่ผู้ต้องหาสองคนนี้ไปเช่าอยู่นะฮะ
ก็คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งในย่านปักเกร็ดนนทบุรี
เป็นบ้านที่นายอภิชาติบุญเรืองกับนางทิยาตาบุญเรือง
โจรผัวเมียอุ้มหมาลักทรัพย์เนี่ยไปเช่าอยู่อาศัยเป็นทาวน์โฮมสองชั้น
มีรอปภคอยดูแลคนเข้าออกอย่างแน่นหนาเราก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป
ก็ต้องเคารพเขาแหละนะหมู่บ้านเขามีกฎมีระเบียบนะครับ
แต่ ทางผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าพอทราบข่าวว่าเอ้า
สองคนผัวเมียบ้านนี้เป็นโจรโจรอุ้มหมาเขาก็ตกใจกันมาก
เพราะทั้งคู่มาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้หลายปีแล้วอ้าว
เราอยู่หมู่บ้านเดียวกับโจรเหรอเนี่ย นั่นน่ะสิเพื่อนบ้านเขาก็ตกใจ
พอเห็นข่าวแล้วเขาอยู่กันห้าคนพ่อแม่กับลูกสามคน
แล้วก็มีหมาซึ่งมีหลายตัวนี่เพื่อนบ้านบอกนะ
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ หลังจากสองคนผัวเมียนี้ถูกจับกลุ่มนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าลูกทั้งสามคนก็เห็นก็ยังอยู่กันที่บ้านหลังนี้นะ
ก็อยู่กันลำพังนะครับมีตาของเด็กที่มีอาชีพขับรถแท็กซี่มาดูแล
ส่วนหมาเนี่ยไม่รู้ว่าในบ้านยังอยู่กี่ตัวหรือว่ายังอยู่หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ
แต่ล่าสุดนะครับเจ้าของบ้านที่ให้เช่าได้ฝากบอกมายังครอบครัวนี้แล้ว
ว่าให้ย้ายออกภายในสิ้นเดือนนี้คือสิ้นเดือนนี้ก็คือวันนี้
สามสิบเอ็ดสิงหาคมหรือถ้าจะให้เวลาก็คือไม่เกินอีก สองสาม วัน
คือภายในวันที่หนึ่งหรือสองกันยายนนี้นั่นเท่ากับว่าพรุ่งนี้วันเสาร์
หรือมารืนนี้วันอาทิตย์ต้องย้ายออก เพราะเจ้าของบ้านที่ให้เช่าบอกว่า
พอเขารู้พฤติกรรมเขาก็รับไม่ได้ค่ะเพื่อนบ้านคนนี้ยังให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาครอบครัวนี้เนี่ยเคยไปขโมยลูกหมาเพื่อจะเอามาประกาศขายด้วยนะ
อืมไม่รู้ว่าจะไปขโมยตัวอื่นมาแล้วไปก่อเหตุหรือเปล่า
แต่ว่าไอ้ลูกหมาตัวนี้เนี่ยเจ้าของหมาที่แท้จริงเนี่ย
เขาทำการล่อซื้อจนจะจับตัวได้อยู่แล้วแต่ว่า สองผัวเมียนี้เขาไหวตัวทันซะก่อนนะฮะ
ก็เลยหลบหนีไปได้ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าไอ้ลูกหมาตัวนี้มันไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
หรือว่ายังอยู่หรือเปล่าส่วนทรัพย์สินที่ทั้งคู่ได้มา
อันนี้เป็นข้อมูลจากเพื่อนบ้านนะ เขาบอกว่า นอกจากสองผัวเมียนี้จะเอาไปขายไปเอาเงินมาใช้อะไรแล้วเนี่ย
ลูก ก็ยังเอาไปขายด้วย หมายถึงลูกเนี่ยเอาทรัพย์สินที่พ่อแม่มีอยู่ไปขาย
เด็กอาจจะไม่รู้ก็ได้ อาจจะแบบไม่มีเงินไม่มีทองก็เลยเอาข้าวของของพ่อแม่ไปขายใช้ก่อนอะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ไอหมาตัวที่มันอยู่ในข่าวอะเราเห็นไหม
ครับว่ายังอยู่ที่บ้านเนี้ย
ก็เขาก็เอาไปด้วยไม่ใช่เหรอตำรวจผมก็ไม่เห็น

เราเคยเห็นเขาถือเหรอ?

เห็นอยู่ประกาศขายในไอจีแล้วส่วน
มันมีคนบอกว่าเปิดร้านขายของเธอ
ลูกเขาไปเอาแหวนเพชรไปขาย

เขาเห็นว่าเอาแหวนไปขายเพราะเขาสนิทกับคนนั้น

เพราะว่ามันเคยมีคนโดนขโมยหมาคนหนึ่ง

ที่แบบเขาเลี้ยงเพาะพันธุ์เนี่ยขโมยหมาจากมือเขาเลย แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาว่าจะดักจะดักแบบเหมือนดักรอล่อซื้อเขาอะแต่อันนี้เรื่องนี้มันนานมากแล้วนานสัก

คนโตนี่เป็นลูกติดของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ถ้าเด็กจะทำอะไรลงไปตามที่เพื่อนบ้านให้ข้อมูล
แล้วทำโดยไม่รู้เนี่ย อันนี้ถือว่ามันก็ยังโชคดีหน่อย
แต่ว่าที่สุดแล้วเด็กก็ทำไปเพราะพ่อแม่ใช้แล้วก็รู้ด้วยว่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกนี่นะ
อันนี้ผมว่าเรื่องใหญ่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาช่วย
ต้องเข้ามาดูแลว่าเยาวชนสามคนนี้เนี่ยเขาจะเดินต่อไปยังไง
เมื่อพ่อแม่ถูกเปิดเผยแล้วว่าพ่อแม่เป็นแบบนี้
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเราก็ไปเจอผู้เสียหายเพิ่มนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ได้คุยนะฮะเป็นร้านเสริมสวยย่านวัดเสมียนนารีนะครับ
ที่เขาเคยถูกสองผัวเมียโจรอุ้มหมาเนี่ยเคยมาก่อเหตุเหมือนกัน
นี่ฮะร้านนี้ครับ ก็เจ้าของร้านชื่อว่าคุณวงพลอยประพัดทองมานะครับ
บอกว่าตอนนี้ดีใจมากที่สองคนนี้ถูกจับได้นะครับแล้วเธอก็เคยถูกสองคนนี้ก่อเหตุลักษัพ
ที่ร้านนี้สองครั้งนะโดนสองครั้งครั้งแรกคือสิงหาคมปีห้าหนึ่ง
ทั้งคู่ขับรถเก่งป้ายแดงมาจอดหน้าร้าน แล้วก็ลงมาทั้งคู่แต่งตัวดีมาก
อุ้มลูกมาตอนนั้นลูกก็อายุสักประมาณขวบกว่านะครับ
เข้ามาในร้านฝ่ายผู้หญิงคือนางทิยาตาก็มาสอบถามเธอที่เคาน์เตอร์เกี่ยวกับเรื่องครีมกระปุก
ขณะที่ผู้ชายนายอภิชาติอุ้มลูกไปนั่งที่โซฟาแล้วก็ปล่อยลูกขวบกว่า
วิ่งเล่นในร้านทั่วไปหมดเลยแล้วยังเหมือนกับพยายามจะผลักให้เด็กอะ
เข้าไปวิ่งตรงแถวเคาน์เตอร์ที่ฝ่ายตัวเมียก็ยืนถามเรื่องครีมกระปุกอยู่
ซึ่งตอนนั้นเธอมีกระเป๋าที่ใส่ทรัพย์สินอยู่เป็นเงินหนึ่งพันบาท
มีพระเลี่ยมทองแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องที่วางไว้บนเก้าอี้
ฝ่ายชายก็วนเวียนมาวนเวียนมาเหมือนกับแบบพอเด็กวิ่งมาก็มาเอาเด็กออก
เด็กวิ่งมาก็มาเอาเด็กออกส่วนฝ่ายเมียนะก็ชวนคุยตลอด
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจก่อนที่จะบอกขอซื้อครีมหนึ่งกระปุก
โดยจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตแต่บัตรมันรูดไม่ผ่าน
ฝ่ายเมียก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวไปกดเงินก็แล้วกัน
แล้วก็ออกจากร้านไปก่อนจะย้อนกลับมาจ่ายเงิน
พร้อมกับปล่อยให้เด็กวิ่งเข้ามาเล่นในเคาน์เตอร์อีก
แล้วฝ่ายชายก็วิ่งเข้ามาเอาเด็กที่เคาน์เตอร์
ตรงนี้แหละจุดนี้ตอนนี้ที่ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ไม่รู้
ฉวยโอกาสหยิบกระเป๋าแล้วก็ซุกซ่อนออกไปด้วยกัน
พร้อมกับอุ้มลูกใช้ผ้าอ้อมปิดแล้วทั้งคู่ก็เดินออกจากร้านไป
มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือทั้งคู่ไปจากร้านแล้ว
แล้วกระเป๋าน่ะที่มีเงินมีพระเลี่ยมทองมีโทรศัพท์ ติดไปด้วยก็หายไป
ก็ทำได้แค่แจ้งอายัดบัตรเครดิต แล้วก็แจ้งความ
นี่ครั้งแรก โดนไปอีกครั้งหนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ใช่
ทั้งคู่ยังกล้าย้อนกลับไปที่ร้านเดิมไปก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งนะ

แต่เจ้าของร้านบอกว่าจำหน้าไม่ได้แล้ว
เพราะหน้าทั้งคู่เปลี่ยนไปอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมว่าตัวภรรยา
ตัวผู้หญิงที่ก่อเหตุเขาศัลยกรรมใบหน้าแล้วก็หน้าเปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ย
เจ้าของร้านเขาบอกเขาจำไม่ได้นะคะกลับมาครั้งที่สองเนี่ย
กลับมาคราวนี้ไม่ได้อุ้มเด็กมาแล้ว อุ้มลูกหมามาแทน ครับ
แล้วก็เธอเก็บเงินสามหมื่นบาทเอาไว้นะคะเจ้าของร้านนะ
เขาบอกว่าเก็บเงินเอาไว้เพื่อจะเอาไปเข้าธนาคาร
ตัวผู้หญิงคนร้ายเนี่ยก็ทำเป็นมาชวนคุยเรื่องคอร์สเสริมความงาม
ตัวผู้ชายก็ปล่อยหมาวิ่งเล่นอยู่ในร้านแล้วก็หมาก็ตรงมาที่เธอ
เธอก็อุ้มหมาจังหวะนั้นเนี่ยเธอคุยกับตัวผู้หญิงนะ
แล้วสุดท้ายเหมือนกับอุ้มหมาปิดเอาไว้แล้วขโมยของ
ร้านวิ่งตามสองสามีภรรยาที่อุ้มหมาเนี่ยนะไม่ทันเธอบอกว่าไม่คิดเลย
ว่าจะเป็นคนร้ายเพราะสองสามีพระยาคู่นี้ที่เข้ามาในร้านแล้วอุ้มหมามาด้วยเนี่ย
แต่งตัวดีมากดูดีมากอะเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เธอบอกว่า
จริงแล้วก่อนหน้านี้เธอไม่กล้าบอกใครเลยเพราะว่าเธอรู้สึกว่าโอ้โห

สองสามีพระยาคู่เดิมมาขโมยของถึงสองครั้ง

บอกสภาพจิตใจเธอแย่มากเสียใจมากด้วยคือเงินที่หามาได้เนี่ย

เออมันก็เสียใจอะค่ะ
ยังไงอะค่ะ จิตตกอะเพราะว่าเสียเงินสามหมื่นอะ สามหมื่นนี่กว่าจะหามาได้นี่ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ เออมันก็เสียใจอะค่ะ เงินมันก็เยอะอะนะยิ่งนะตอนนั้นมันก็มีมูลค่าเยอะสำหรับเราอะ
ไหนจะเช่าร้านไหนจะอะไรค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องอะไรทุกสิ่งอย่างอะ
เราใช้แรงงานนะเราไม่ได้แบบ
กว่าจะได้มาคุณจำนวนเงินอะจะมากจะน้อยอะ
ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอะ
แล้วก็เอาไปไฟคุณตัดไหม
เพราะถ้าคุณไม่มีเงินให้พ่อให้แม่คุณรักษา
แล้วเขาเอาก้อนนั้นไปคุณจะทำยังไง
เพราะฉะนั้นเหตุผลของเงินจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งพันอะ

ถ้าโอเคคนที่เขารวยอยู่แล้วเขามีทุกอย่าง
เขาอาจจะไม่ได้เสียใจมากเท่ากับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
หรือกลุ่มคนหาเช้ากินค่ำเหมือนพวกวงพลอย
เพราะฉะนั้นการติดคุกของเขาอะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสะสมกับสิ่งที่เขาทำกับสิบห้าปีนี้ไหม

ถ้าจะฝากบอกเขาเหรอคะ
อยากให้เขากลับตัวเป็นคนดี
พลอยก็ยังเชื่อว่ากรรมมันมีจริง
ถ้าเขาเป็นคนดีเร็วกรรมจะได้ไม่ตกทอดสู่พันธุกรรม
เขาทำกรรมเลวลูกเขาต้องได้รับ
ถ้าเขารักลูกให้เขาคิดใหม่ทำไมมันยังไม่สาย
ไอ้ที่มันเกิดไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้หรอก
แต่คนเราจะแก่แค่ไหนมันสำนึกผิดได้

ก็คุณวงพลอยประพัดพูดนี่ถูกนะ
คือคนเปิดร้านคนทำมาหากิน
อยู่ดีเนี่ยถูกลักขโมยถูกปล้นถูกอะไรไป

ทุกคนก็มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินกันทั้งนั้น
นะคะแล้วก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะ

ไม่ว่าจะยังไงคุณทำผิดกฎหมายคุณก็ถูกจับจนได้